หลังจากที่เรามีรายได้เสริมมีเงิน
เราก็จะต้องไปไหนเติมความสุขให้ตัวเอง

นี่แหละคุณผู้ชมค่ะมีตังค์แล้วก็ไปเที่ยวสิ
บางคนบอกว่าอยากไปเที่ยวแบบญี่ปุ่น

แต่ว่าญี่ปุ่นที่ดิฉันจะพาไปเนี่ย

ดิฉันจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณสองคนน่ะ

เป็นญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทย
ไม่ต้องบินไปไกลห้าหกชั่วโมง

ทั้งอาหารเอ่ยทั้งบรรยากาศทั้งแบบวิวทิวทัศน์
ที่แบบมันเหมือนญี่ปุ่นจำลองญี่ปุ่นมาไว้ในประเทศไทยเลย
ฟินขนาดไหนไม่อยากจะบอกเลยว่า
ว่า
รู้แล้วบอกต่อด้วย ไปเลย ญี่ปุ่นเมืองไทยอยู่ไหนจ๊ะ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ รู้แล้วบอกต่อค่ะ
รู้แล้วบอกต่อวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันครับ ที่นี่
ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นหรอกเหรอเอ้าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่ทุกวันนี้มีร้านท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายแต่ใครจะรู้ว่ามีร้านที่บรรยากาศคล้ายญี่ปุ่นอยู่เยอะเช่นเดียวกันครับ
ตัวชาของเราเนี่ยจะเลือกชาคุณภาพดีที่สุดจากไร่ชาที่ดีที่สุดที่เราหาได้จากญี่ปุ่น
ร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่ขายมัชชาแท้ร้านแรกในเชียงใหม่
ผสมผสานกับวิธีการชง
ที่ไปเรียนมาถึงต้นตำรับอย่างประเทศญี่ปุ่นนู้น
บ้านของเราจะมีชาอยู่ทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ
มีชาใบอยู่สองตัวคือเซนฉะกับเกียวกุโระนะคะ
ตัวนี้จะเป็นชาเกรดที่หาได้ยากในญี่ปุ่นนะคะ
คนญี่ปุ่นจะทานในโอกาสพิเศษเท่านั้น
ตัวมัทฉะแล้วก็โฮจิฉะตัวนี้จะเป็นชาคั่วค่ะ
รสชาติก็จะออกกลิ่นหอมคั่วหน่อยค่ะ

ใช้เทคนิคการชงแบบญี่ปุ่นที่มีความละเอียดอ่อน

ร้านนี้มีเมนูหลากหลาย
ใครชอบทานชาเขียวกับนมก็เลือกเป็นมัชชะลาเต้
ที่เป็นชาที่ชงแบบต้นตำรับญี่ปุ่นจริง
หรือจะลองเป็นโฮจิชะชาเขียวคั่วแบบญี่ปุ่นก็ได้
ก็จะได้สัมผัสกับรสชาเขียวที่คั่วมาอ่อน
ใครเป็นคอมัชชะแนะนำที่นี่เลยครับ
คราวนี้เรามาหาที่พักสไตล์ญี่ปุ่นกันบ้าง
เป็นที่พักเล็กในตัวเมืองเชียงใหม่
ที่สร้างจากเจ้าของที่รักประเทศญี่ปุ่น
อย่างที่อาชิตะโฟสเทล
คอนนิจิวะอาชิตะเฮายินดีต้อนรับค่ะ
อาชิตะโฮสเทลโดดเด่นในเรื่องของการตกแต่ง
โดยอิงการตกแต่งจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นจริง
คอนเซ็ปต์ของที่นี่ก็น่าสนใจมากล่ะครับ
ตรงที่มีห้องนอนเพียงสี่ห้องเท่านั้น
และห้องน้ำเป็นแบบแชร์
ห้องนี้จะเป็นห้องโมมิจิค่ะ

ตรงนี้จะเป็นห้องซากุระ

ชื่อห้องอาจิไซค่ะก็จะ
ให้ความรู้สึกของความเป็นญี่ปุ่น
ยังมีห้องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ

ห้องนี้คือห้องอะไรล่ะครับคุณแม่
ห้องยูกะตะรูมเป็นห้องทานข้าว ลูกค้าทุกคนที่มา
ที่นี่ทุกคนจะต้องใส่ชุดยุกตะแล้วก็ลงมาทานข้าวที่นี่
เหมือนคูปองรับอาหารเช้าอะค่ะ
ใครสนใจอยากมาพักที่นี่ก็มากันได้เลย
วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปดื่มดำบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันมาทั้งสองที่
ซึ่งแต่ละที่ก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการสร้างและการบริการจริง
รู้แล้วแบบนี้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้จึงต้องรู้แล้วบอก
รู้แล้ว
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะต้องบอกต่อแน่นอนค่ะอย่างนี้ค่ะ
คุณเห็นไหมว่าเราพาคุณไปเที่ยวไปสถานที่ท่องเที่ยวสวยนะ
ได้อิ่มเอมกับบรรยากาศที่เหมือนว่าเราไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น

หูดับไปแล้วพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
หูดับหูดับไปแล้ว ฟังอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็รู้แล้วบอกต่อก็เลยต้องบอกดัง
นี่ไงคุณเห็นไหมว่าเราเนี่ยพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอก

ค่ะ รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะรู้แล้วจะไปแน่นอนค่ะ

รู้แล้วไปด้วย
พอแล้วพอเถอะแก้วหูจะฉีก
แต่เห็นแล้วอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องตีตัวไปไกล
กรุงเทพในประเทศไทยเราก็มีด้วย

ใช่แล้วค่ะนี่เห็นไหมเรามีรายได้

เราไปเที่ยวก็ไปมาแล้ว
เราสองคนเนี่ยพาคุณผู้ชมไปหาแต่สิ่งดี

คุณมีอะไรมาบอกเรามามอบให้กับเราในวันหยุดแบบนี้
ให้เล่นบ้างก็ไม่ได้ห่วงด้วย

ไม่ได้หวังกลัวหูดำ
เราก็อยากจะได้สักฮานึงมันก็ไม่ให้